ดุลยเดชบรมนาศปอพิษวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ

มินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบอพิษวันชาติไทยและวันพ่อแห่งชาติ
ซึ่งจัดขึ้นที่กรุงเนปิดอร์เมืองหลวงของเมียนมาร์
เป็นครั้งแรกในประเทศอาเซียน
เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบอพิษ
ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย
รวมทั้งเป็นการกระชับความสัมพันธ์อันดี
ระหว่างหน่วยงานภาครัฐและเอกชนของเมียนมาร์
ทั้งยังเป็นการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมอาหารไทย
รวมทั้งการท่องเที่ยวและการลงทุนระหว่างประเทศไทยกับเมียนมาด้วยค่ะ เมียนมาเป็นประเทศที่สำคัญของเรา เป็นเป็นประเทศยุทธศาสตร์ เป็นประเทศที่ที่ มีความสัมพันธ์อันดีใกล้ชิดมานาน เราก็เลยตัดสินใจว่า
ปีนี้เราจะมาจัดที่กรุงเนปิดอร์เพิ่มอีกอีกวาระหนึ่ง ในโอกาสนี้นะคะมูลนิธิไทยรัฐและสายการบินแอร์เอเชีย
นำนักเรียนหน้าตสินโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง บ้านเอก

ซึ่งเป็นแชมป์รางวัลหน้าตสินไทย
ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาฏแปดปีซ้อน
ที่ได้รับเชิญจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงย่างกุ้ง
เป็นตัวแทนยุวทูตวัฒนธรรมไทย
มาแสดงและเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยทั้งหมด
มีสี่ชุดการแสดงด้วยกันนะคะได้แก่
นาตการรื่นฤดีสารไมตรีไทยเมียนมา
้อนวิถีล้านนามังคละอวยชัย
ระบำพัดใบเพาะและฟ้อนออนซอนเสียงโปงค่ะ
ขณะที่นางจารุณีสิทธิสวรรค์หรือว่าครูแหววครูผู้ฝึกสอนเปิดเผย
บอกว่ารู้สึกภูมิใจที่ได้ฝึกสอนให้เยาวชนรุ่นใหม่
สืบสารนาตสินและวัฒนธรรมอันมีค่าของชาติค่ะ
ครูรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งในชีวิตนะคะ
สำหรับการที่เราเป็นครูผู้สอนหน้าตสิน
และลูกศิษย์ของเราได้นำวิชานาตสินมาเผยแพร่ในต่างประเทศ
เป็นวันสำคัญเป็นวันฉลองวันชาติไทย
แล้วก็เป็นวันพ่อแห่งชาติประจำปี สองพันห้า
พวกหนูนะคะก็ขอกราบขอบพระคุณ สถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงย่างกุ้ง
มูลนิธิไทยรัฐ และสายการบินไทยแอร์เอเชียนะคะ
ที่ได้มอบโอกาสให้พวกหนูได้เป็นตัวแทนยุวทูตวัฒนธรรม
มาเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยในประเทศเมียนมาร์ค่ะ
นอกจากการแสดงที่เผยแพร่วัฒนธรรมไทยแล้วนะคะ

ส้มตำก๋วยเตี๋ยวผลไม้แกะสลัก

เพื่อให้คนเมียนมาร์ได้สัมผัสถึงความเป็นไทยอย่างแท้จริงค่ะ